ผู้หญิงคนนึงนะคะอายุสามสิบเอ็ดปีจมน้ำเสียชีวิตค่ะคือแฟนหนุ่มเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ไปเที่ยวสถานบันเทิงด้วยกันแล้วก็ขากลับเนี่ยทะเลาะกันระหว่างทางแฟนสาวคือลงจากรถเดินไปที่สะพานแล้วหายไปเลยมาพบอีกทีก็คือเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในน้ำทีนี้ค่ะแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่เชื่อว่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นว่า

แก้วสว่างอายุสามสิบเอ็ด คุณแม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ แฟนลูกสาวซึ่งก็เป็นลูกเขยอะนะชื่อว่านายจิรพงศ์อายุสามสิบห้าปีโทรไปบอกว่าลูกสาวหายไปไหนก็ไม่รู้แม่ก็มาช่วยตามหาสุดท้ายมีชาวบ้านเจอร่างของลูกสาวแม่แล้วก็นำร่างขึ้นมาจากน้ำมาไว้บนฝั่ง แล้วแม่ก็บอกว่าเนี่ยค่ะชาวบ้านบอกว่าลูกแม่จมน้ำตายตรงนี้ แม่ นี่ตรงนี้นะฮะ ครับ
ไม่เชื่อว่าลูกสาวแม่จะแค่ทะเลาะกับแฟนนุ่มแล้วก็มากระโดดน้ำตายอะค่ะ ป่าแม่มา ป่าแม่มาน้องตรงนี้

ซึ่งคนชายนี่แหละไปพาน้องออกจากงาน
แต่ถึงกับไปยกอ้องข้างๆบ้านนะอยู่
พอยายอยู่แล้วแม่ก็ทำร้ายจิตใจลูกแม่

ตอนนี้แหละแม่ไม่จะยอมเรื่องนี้

นี่คือคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ค่ะนายเจรพงศ์แฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าคืนวันที่ยี่สิบสามมีนาคม
ทั้งคู่ก็ไปเที่ยวสถานบันเทิงด้วยกันนะคะ
จ่ายเงินเกินไปสักร้อยสองร้อยได้
ตอนขับรถกลับช่วงตีสาม
ระหว่างทางตัวผู้เสียชีวิตก็ถามแฟนหนุ่มว่าเงินหายไปไหน

ก็ตอบไปว่าจ่ายค่าเหล้าไป
แต่ฝ่ายหญิงคิดว่าเอาเงินไปติ๊บให้กับพนักงานก็เลยทะเลาะกัน
แต่เขาบอกว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันรุนแรงนะ
ระหว่างทางตัวฝ่ายหญิงลงจากรถเดินไปที่สะพานท่ากูบ
นายจิรพงศ์บอกว่าผมก็ตามไปนะแต่คือแบบด้วยความทะเลาะกันไม่ได้ตามไปทันที
เพราะว่าต้องหาที่จอดรถก่อนด้วยแล้วก็เดินตามไป

ก็เดินหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ตอนเช้าก็โทรบอกแม่ของฝ่ายหญิงว่าช่วยหน่อยช่วยตามหาหน่อย

จนเมื่อคืนชาวบ้านบอกว่าเจอศพลอยน้ำมา
กู้ภัยไปงมนำศพขึ้นมา

จ่ายเงินแบบว่าผิดไปร้อยสองร้อย

เอาเงินไป เงินไปให้ติ๊บหรือเปล่าให้ติ๊บเยอะเกินหรือเปล่า
ทางขึ้นสะพานพอดีครับผมต้องถอยรถจอดอะไรให้เรียบ
แต่ว่าจังหวะคือพอเดินขึ้นสะพานมาก็ไม่เห็นน้องครับ นี่นะคะครับ
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตก็ยืนอยู่ตรงนี้เสื้อสีขาว
ก็คอยฟังตลอดเลยว่าแฟนนุ่มของลูกสาว
เนี่ยให้ข้อมูลอะไรยังไงบ้าง คุณแม่แต่คุณแม่ไม่เชื่อว่าจะกระโดดน้ำตาย
ไม่เชื่อแบบนั้นกู้ภัยก็ต้องนำศพของผู้เสียชีวิตส่ง
นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานีนะคะเพื่อชนะสูตรให้ละเอียดนะคะ
แล้วก็จะต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้ให้มันชัดเจน
เขาต้องรอฟังตำรวจอีกทีนะฮะ